ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน

กว่าจะรู้
ว่าน้องให้ของกินตาย
ทุรนทุราย
ด้วยพิษร้าย

จากธนาคารกรุงเทพฯ
เป็นบทเพลงที่ไม่ได้ยินได้ฟังกันบ่อย

มั่นใจ เต็มเสียง

บางคนนี่เป็นลม

ครอบครัวเองนี่ก็ที่หนึ่งเลยลุ้นกัน
เอาล่ะมาถึงช่วงเวลาที่
ที่เราต้องปวดเกร็งในการลุ้นนะคะ
มาถึงเพลงที่ห้านะครับเพลงนี้มูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณรำพันธ์ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่
ห้านะครับมูลค่า แปดหมื่น บาท
คุณรำพันธ์ร้อง

ได้ครับ
ร้องได้ให้ร้อง
ได้ครับ
ร้องได้เกินเป้าไปแล้วค่ะตอนนี้รับแล้วแปด
น้ำกรดแช่เย็นรังศรีเสรีชัย
รับไปแล้ว แปดหมื่น บาท
ก็คุ้มค่ากับค่าล้างรถ
หลายร้อยที่ติดไว้ในตอนจีบกัน

นะครับแปดหมื่นนี่เหมือนฝันไหมอะจริง

แต่ว่าเพลงหน้าเกินฝันไปอีก

มาถึงเพลงที่หกครับ
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท

โอเค
นี่คืออินโทรเพลงมูลค่าหนึ่งแสนบาท หนึ่งแสนบาท

ร้องได้แต่ก็ไม่ค่อยมั่นใจไม่

อันนี้ได้มาสักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท

จะสู้หรือจะหยุด
อย่านะ
พันจะสู้หรือหยุดครับ

ความกลัวกลัวแปดหมื่นชุ่ม

ไหม ได้ได้ได้เยอะมาก

หมื่นบาทครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาคุณจะไปไหน ไหว้เป็นนักมวยเลย ขอบคุณกองเชียร์ของเขา

หมื่นบาท ก็ดีใจ
ค่ะเขาตั้งใจที่ว่า

ขอบใจนะ

เจ็ตแห่งแฮปปี้ฮอลิเดย์

ทะเล

บ้าง ค่ะมีใครเล่นเฟซบุ๊คไหมฮะ มีใครเล่นไหม มีคนเล่นก็ มีครับ

ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

เชียร์แรงใจทำให้ผมประสบความสำเร็จในวันนี้ครับ

ผมจะทำให้ดีที่สุดเพื่อครอบครัวของผมครับผม

ขอบคุณพี่เป๊กครับที่ทำความฝันของผมให้เป็นจริง
ที่ทำให้ผมได้ไปเที่ยวทะเลครับ

พี่ชื่อสุภา นามสกุลคงขัน

พี่ทำงานเป็นแม่บ้านธนาคารออมสิน
ผมชื่อเทพเป็นแฟนของพา
ผมเป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบ
ความดันเบาหวานไต หัวใจ
ตัวพี่ก็ไม่ค่อยดีเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็คิดมาก
ท้อแท้ค่ะคุมสติตัวเองไม่อยู่ก็กินยาตามที่หมอสั่งค่ะ

เพราะว่าหมอไม่ให้กลับยังไม่พ้นขีดอันตราย